ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษกรม ศุลกากร เข้าตรวจค้นเรือต้องสงสัยลำนี้ทันที กัปตันลง
หลังพบพฤติกรรมปิดไฟแล่นผ่านน่านน้ำไทย
ฝั่งทะเลอันดามันทางทิศเหนือของเกาะตะรุเตาจังหวัดสตูลในเวลากลางคืน
ของกรมศุลกากรที่จะสกัดกั้นและจับกลุ่มสิ่งของผิดกฎหมาย
ที่ถูกลักลอบนำเข้าประเทศไทยทางทะเล
จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบว่าเรือลำนี้
ลักลอบนำบุหรี่ต่างประเทศกว่า ห้า ล้านมวน
มูลค่าหากเสียภาษีอย่างถูกต้องไม่ต่ำกว่า แปดสิบแปด ล้านบาท
มาจากเกาะรังกาวีประเทศมาเลเซีย
การจะเข้าจับขบวนการลักลอบขนสินค้าหนีภาษี
และสิ่งของผิดกฎหมายทางทะเลอันดามันไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อว่า
เป็นพื้นที่ผลประโยชน์ของกลุ่มผู้มีอิทธิพล
คนเรือในฝั่งอันดามันต่างรู้ดี
ว่าการจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจเถื่อน
อาจส่งผลกระทบด้านความปลอดภัย
จึงทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะให้ข้อมูล

ในการนำเรือเข้าช่วยเหลือในการทำภารกิจ
ไม่มีเรือลำไหนที่จะรับจ้างเราออกไปตรงนั้น
ในขณะที่ถ้าเป็นเรือของศูนยากรออกไป
มันจะมีพิกัดมีอะไรต่างเหล่านี้
เขาก็จะทราบว่าเป็นเรือของศูนยากากรออกไปแล้ว

เราก็จะส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษไปจากส่วนกลางนะครับ
แล้วก็หาเรือจากเรือเอกชนในการที่จะเฝ้าระวังตรงนี้
เราก็ไปเฝ้าอยู่ที่เกาะตรงเกาะตาลูเตาเนี่ยนะครับ

เจ้าหน้าที่ตัดสินใจนำเรือจากฝั่งอ่าวไทย
เข้ามาช่วยทำภารกิจ โดยทีมงานต้องปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว
นำเรือออกจากพื้นที่แห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
เพื่อลอยลำเข้ามายังน่านน้ำจังหวัดสตูล
ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า สองร้อย กิโลเมตร
จนกระทั่งกลางดึกวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม
ระหว่างที่ทีมปฏิบัติการพิเศษกรมศุลกากร

นำเรือลอยลำอยู่ทางทิศเหนือของเกาะตะลุเตา

ซึ่งมีลักษณะตรงกับที่สายลับแจ้งให้ทีมงานทราบ
จากการสอบสวนผู้ควบคุมเรือทราบว่า
บุหรี่ทั้งหมดเป็นของนายทุนรายหนึ่งในจังหวัดสตูล
ที่สั่งซื้อมาจากเขตปลอดภาษีในเกาะลังกาวี
ในราคาเฉลี่ยซองละไม่ถึงสามสิบบาท
แต่เมื่อบุหรี่ล็อตนี้ถูกนำเข้ามาในประเทศไทย

จะมีราคาสูงถึงซองละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
เฉพาะการลักลอบขนบุหรี่ในครั้งนี้
มารถสร้างรายได้ให้กับขบวนการไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท เมื่อเรามีการขึ้นภาษีบุหรี่ปั๊บเนี่ยก็จะต้องมีภาษีมีบุหรี่ลักลอบ
ภาษีเข้ามาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เฝ้าระวังไว้นะครับ

ก็จะเป็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลพอสมควรนะครับ
เพราะฉะนั้นในการจับกลุ่มปราบปรามผู้ลักลอบตรงนี้เนี่ย

ขบวนการลักลอบขนของเถื่อนหนีภาษีเข้าประเทศไทยทางฝั่งทะเลอันดามันเป็นขบวนการใหญ่
ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลและข้าราชการบางคน
ซึ่งพฤติกรรมนี้เข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพล
อธิบดีกรมศุลกากรจึงเตรียมเสนอบัญชีรายชื่อคนกลุ่มนี้ให้กับรัฐบาลและคสช.
ดำเนินการตามนโยบายกวาดล้างผู้มีอิทธิพลต่อไป